ไปดูเรื่องราวของการเก็บผักผลไม้กันหน่อย

คุ้นเคยกับการเก็บผลไม้ที่โดยเฉพาะต้นสูง
มะพร้าวมะม่วงอะไรอีกมีมะขามเทศอะไรอย่างนี้

ก็ต้องใช้ไม้ยาวเนี่ยสอยลงมาไม้สอยไม้สอย
แต่ว่าคุณพี่คนนี้เขามีเทคนิค
เทคนิคในการเก็บผลไม้จากที่สูง
เทคนิคของเขาคืออะไรตามไปดูหน่อยค่ะ
เฮ้ย สุดยอดวิทยายุทธ์อะ ฝ่ามือ เฮ้ย เฮ้ย

มันเป็นวิธีการใช้กำลังภายในอะ
คุณเนี่ยแค่หายใจเขย่าแล้วฝ่ามืออรหันป้าบไปที่ต้น

นี่ต้นมะละกอนะคะไม่ธรรมดาจริงนะคะ
คือเอาจริงเทคนิคแบบนี้มันใช้ได้จริงเหรอ?

คืออันนี้มันเป็นความสามารถพิเศษนะคะ

ใครที่คิดว่าตัวเองพละกำลังไม่ได้มากพอขนาดนี้นะคะ
ก็ไม่ต้องนะคะใช้หาไม้หาอะไรสอยไปเนาะ
คือมันก็มีวิธีที่ง่ายกว่านี้เอาจริง

เพราะว่าเมื่อวานนี้คุณแม่ดิฉันก็สอยมะละกอแบบนี้

จริงคุณแม่คุณแม่เล่าไม่ได้ใช้กำลังภายในนะ
สอยมะละกอมามะละกอหล่นลงมาใส่ขันขันแตก
แม่เล่าแบบนี้ จริง
ขันแตกอะตอนนี้ต้องซื้อขันใหม่

มะละกอหล่นมะละกอล่วงใส่ขัน

ตอนนี้เป็นปัญหาที่ฉันต้องไปตามซื้อขันนั้นใหม่

มื่อวานตำส้มตำไง เออ ใช่ไหม